เขาก็น่าจะรู้ว่าเออเราเป็นคนที่อยู่ในวงการ
เป็นดารามีชื่อเสียงตอนนั้นก็ลงเลือกตั้งสอสอด้วยอย่างเงี้ย ค่ะ
เขาไม่ติดต่อมันมีไหมแบบว่า
อย่าเลยนะอย่าไปแจ้งความกับ
ทนายรณรงค์อะไรเขาเลยเดี๋ยวเคลียร์ให้
เสียไปเท่าไหร่ยังไม่ได้เท่าไหร่อะไรยังมีไหม
ไม่ควรจะคุยด้วย เป็นกลุ่มที่ออกไปเปิดหน้า
หลายคนก็ถามค่ะว่ามีติดต่อเข้ามาไหมมีเอา เงินมาให้ อืม
เพื่อให้หยุดตรงนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ ครับ
คือ ไปคนแรกก่อนเลยไปแจ้งความแล้วเขาก็เลยไม่ติดต่อแล้ว
แสดงว่าเขาไปติดต่อคนอื่นเหรอ คนอื่นก็ใช่ว่าจะติดต่อ
ก็ใช่ว่าจะติดต่อใช่ว่าจะติดต่อ
ก็เป็นเหยื่อเหมือนกันแหละแหมไม่ต้องมากระมิดกระเมียนหรอกที่นั่งดูอยู่ตอนนี้
คือตกลงในในบรรดาดารานักแสดงหรือว่ากลุ่มคนในวงการที่เขามีชื่อเสียง
เขากำลังถูกตั้งคำถามว่าทำไมคุณไม่ออกมาแจ้งความ
ไม่ออกมาสู้กับกับประชาชนทั่วไปที่ตกเป็นเหยื่อเนี่ยค่ะ
อายบอกว่าต้องแบ่งเป็นสามสามกลุ่มเหรอใช่ คืออย่างงี้ค่ะ
ตอนนี้ไอเห็นว่าใครที่มีชื่อว่า Forex แล้วเป็นดาราและ คู่กัน อ่า
โดนด่าก่อนเพราะงั้นประชาชนคือด่าก่อนไอก็เลย
อยากจะสื่อสารตรงนี้ออกไปว่าจริงต้องแยกเป็นสามกลุ่ม
ให้ชัดเจนว่ากลุ่มที่หนึ่งเนี่ย
คือไอ้มองว่าทุกอาชีพก็สามารถถูกหลอกลวงได้
มันไม่ใช่ว่าอาชีพแค่ดาราหรือเปล่านะคะ
แต่ตอนนี้เรากำลังเพ่งเล็งวิธีดาราเนี่ยคือกลุ่มที่หนึ่ง
เขาคือเหยื่อเหยื่อในที่นี้คืออะไรเหยื่อในที่นี้คือ
คนที่ก็เล่นเป็นผู้เล่นเหมือนอย่างอาย เล่นForex ธรรมดา เล่น Forex สาม ดี
นี่แหละแต่ว่าเราก็ไม่ได้ไปแนะนำใครแล้วก็ไม่ไปทำเพื่อ
ประโยชน์อะไรให้เกิดความเสียหายต่อนะคะหรือเป็นเคสเดียวกับพี่โต
อย่างนี้ก็ว่าจะได้เห็นภาพชัดชัดแล้วกันเนอะอ่าลงไปปุ๊บเนี่ย
อย่างของโตเนี่ยเขาศูนย์เลย เขาไม่ได้ไปมีใครต่อชักชวนใครต่ออะไรยังไง ครับ
ค่ะ อันนี้อายบอกว่านี่คือกลุ่มของคนที่ตกเป็นเหยื่อที่หนึ่งนะคะ
แล้วก็กลุ่มที่สองคือเป็นเคสที่อาจจะรู้เท่าไม่ถึงการแล้วกัน
และก็ได้มีการไปแนะนำต่อ กลุ่มเนี้ยก็จะถูกเพ่งเล็ง
แนะนำต่อหมายถึงว่าก็จะมี downline ข้างล่าง อืม
ในการที่แนะนำแล้วก็มีคนอยู่ข้างล่างอาจจะ ได้เปอร์เซ็นต์ขึ้นมาด้วยครับ
อะไรแบบเนี้ยค่ะเพราะงั้นกลุ่มเนี้ยก็จะเป็นกลุ่มที่กำลังโดนจับตามองอยู่ในปัจจุบัน
แล้วทำไมใช้ใช้ว่ารู้เท่าไม่ถึงการ ก็เพราะว่าไอตอบแทนเขาไม่ได้
ว่าเจตนาของเขาในวันที่เล่นคือไอ้ต้องบอกก่อนเลยว่า
ทุกคนที่ในทุกอาชีพมีสิทธิ์โดนหลอกลวงทั้งหมด
หรือไปตรวจสอบในเรื่องอื่นว่าหลักฐานมีมากแค่ไหนถึงจะบอกว่าคนคนนั้นเป็นผู้กระทำผิด
คนนี้ที่ไปชวนคนต่อด้วยเนี่ยเราไม่รู้ว่าเขาชวนต่อเพราะเขาก็ไม่รู้เหมือนกัน

หรือเขาชวนต่อเพราะมีเจตนาอย่างอื่น

ที่ตกเป็นเหยื่อที่ก็จะอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการ

กลุ่มที่สามเนี่ยเป็นกลุ่มที่อาจจะเป็นทั้งผู้เล่นด้วย หรืออยู่ในกลุ่มที่อืม

ติดต่อมาเหมือนให้หยุดเหมือนติดต่อมาเหมือนแบบว่าเออเอามาให้

เรากำลังคุยกันว่าน้องอายมีไหม

เขาติดต่อไหมไหมว่าอย่าไปแจ้งความเลยเลยเอาเงินไป

มาถึงน้องเอด้วยว่าเขาก็ไม่กล้าติดต่อน้องเอแล้วเหมือนกันเพราะว่าเขาก็กลัวอาย
แล้วเขาบอกว่าเขาก็กลัวไอจริงๆเพราะไอไปกับทนายรณรงค์ด้วย เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่องสาม